ต้องติดตามความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
แน่นอนว่าชนิดกีฬาที่ลงแข่งขันอย่างแรกเลยนะครับ
นั่นก็คือฟุตบอลชายทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ได้สี่นักเตะเดินทางตามไปสมทบกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ครบแล้ว ยี่สิบ คนซึ่งช่วงเย็นนั้นก็ลงฝึกซ้อมทันทีนะครับ
ในช่วงเย็นก่อนที่จะพบกับมาเลเซียในวันพรุ่งนี้นะครับ

ก็สำหรับสี่นักเตะที่เดินทางไปสมทบกับทีมชาติไทยนะครับ
ก็สี่คนนี้นะครับเมธีสารคำนาคินวิเศษชาติกรวิทยาศาสตร์
แล้วก็อิราฟานดอเลาะหลังเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับสโมสรในไทยลีกนะครับ
ทำให้ครบ ยี่สิบ คนแล้วโดยช่วงเย็นก็เดินทางไปฝึกซ้อมทันทีนะครับ
อิรฟานดอเลาะนักเตะทีมชาติไทยก็กล่าวว่าตอนนี้ค่อนข้างล้านะครับ
หลังจากที่เพิ่งลงแข่งขันมาเมื่อวานนี้นะครับ
หมายก็ต้องพยายามเป็นแชมป์ให้ได้
การมาครั้งนี้คิดว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี
เพราะว่าทั้งรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนในทีมต่างมีความสามารถ
ส่วนตัวนั้นยังไม่เคยร่วมงานกับทางโค้ชมาโน่นะครับ
แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจที่ได้ติดทีมชาติไทยครับ
เพราะว่าเมื่อคืนก็เพิ่งแข่งมาครับ
ต้องเป็นแชมป์ครับ ก็ หวังไว้อยู่ครับ
แล้วก็เพื่อนๆก็มีความสามารถทุกคน
น่าจะน่าจะโอเคครับดีครับ
ตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจทุกครั้งครับที่ได้ติดทีมชาติครับก็ทำให้ดีที่สุดครับ
นัดแรกนะครับพบกับทางด้านมาเลเซียที่เทียนตรวงสเตเดียม
วันที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
เข้ารับการตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะครับ
ก่อนที่จะเดินทางไปประเทศเวียดนามลุยศึกซีเกมนะครับ
ภายหลังการตรวจวารุณีเพชรวิเศษกล่าวว่า
เรื่องของการฝึกซ้อมหนึ่งเดือนที่ผ่านมานั้นทุกคนซ้อมอย่างเต็มที่แล้วนะครับ
รวมถึงน้องที่ขยับเข้ามาขึ้นมาใหม่ก็กล้าที่จะเล่นมากขึ้น
ตอนนี้เชื่อว่าทีมพร้อมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเป้าหมายในครั้งนี้แน่นอนว่า
คือการคว้าเหรียญทองนะครับเพราะว่าพลาดมาแล้วถึงสอง สองครั้งติดนะครับ
ครั้งนี้ก็ตั้งเป้าเลยนะครับที่จะคว้าเหรียญทองให้ได้
สำหรับฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนั้นจะออกเดินทางไปประเทศเวียดนาม
วันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับ เวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โปรแกรมนัดแรกนะครับของกลุ่ม บี พบกับสิงคโปร์วันที่สิบพฤษภาคมนี้ครับ